ส่วนทางด้านอาการของพระเอกหนุ่มปอทฤษฎีนะคะ
วันนี้อาการยังคงเป็นไปตามประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด
ของคณะแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ที่บอกว่าผู้ป่วยนั้นยังคงมีภาวะแทรกซ้อนสำคัญนะคะ
แล้วก็ต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
ทีมแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดี
ออกประกาศฉบับที่ สิบเจ็ด ช่วงสายของวันนี้
ชี้แจงถึงความคืบหน้าอาการล่าสุดของพระเอกชื่อดัง
ว่าขณะนี้ผู้ป่วยมีภาวะแทรกซ้อนสำคัญ
ได้แก่ปอดขวาอักเสบรุนแรงจากการติดเชื้อ
ลมรั่วในช่องเยื่อหุ้มปอดด้านซ้าย
ภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร
ยังมีเลือดออกซ้ำเป็นครั้งคราว
การทำงานของตับและภาวะไตวายเฉียบพลัน
ที่ยังต้องได้รับการรักษาด้วยการฟอกไตอย่างต่อเนื่อง

จากการที่ปอดขวาติดเชื้อลุกลามมากขึ้น
ทำให้การเปลี่ยนแปลงของก๊าซออกซิเจนเลวลง
จำเป็นต้องได้รับการปรับเพิ่มยาต้านจุลชีพ
และเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดมากขึ้น
ทางด้านของปินชวนันน้องชายของพระเอกคนดังออกมาให้สัมภาษณ์ว่า

แต่เท่าที่ทราบอาการยังคงเป็นไปตามที่แพทย์ประกาศในฉบับล่าสุด
ซึ่งครอบครัวยังมีกำลังใจพร้อมสู้ไปกับปทฤษฎี
เพราะได้ทำใจเรื่องการติดเชื้อไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
โดยขณะนี้แพทย์ยังคงต้องเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิดทุกชั่วโมงค่ะ

ก็เหมือนเดิมครับคือตอนนี้กำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ

จากจะมีคนบันเทิงและแฟนคลับเดินทางมาเยี่ยมอาการป่วยแล้ว
ก็ยังมีตัวแทนจากจังหวัดบุรีรำบ้านเกิดของพระเอกดัง
นำบายสีสู่ขวัญพร้อมพระหลวงปู่ทวดมามอบให้ครอบครัว
เพื่อเป็นการเรียกขวัญกำลังใจของผู้ป่วย